ตามที่ทาง พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนได้สอบถามเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะครับ ก็คงเกริ่นนำนิดเดียวนะครับ
วัคซีนตอนนี้ทางนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยทั่วโลกพยายามเร่งค้นคว้าพัฒนาวัคซีนนะครับ
เพื่อที่จะได้นำมาใช้ เพราะเชื่อว่าวัคซีนนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญ

ทางนักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยก็ได้มีความร่วมมือกันหลากหลายหน่วยงาน
ทั้งภาครัฐเอกชน และมหาวิทยาลัย ทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยศิริราช โรงพยาบาลรามาและอื่นๆนะครับ

อันหนึ่งที่เราดำเนินการร่วมกันระหว่าง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ก็คือทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ

ท่านได้พัฒนาวัคซีนต้นแบบ
แล้วก็มีการทดสอบในสัตว์ทดลองก็คือหนูนะครับ
ฉีดตัววัคซีนต้นแบบนี้เข้าไป
จากนั้นก็มีการตรวจเอาเลือดหนูนะครับมาตรวจว่าภูมิขึ้นหรือไม่
ผลการทดสอบทางห้องปฏิบัติการของกรมวิชาการแพทย์นะครับ
พบว่า หนูที่ได้รับการฉีดวัคซีนที่ต้นแบบที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพัฒนาขึ้นเนี่ย
อันนี้ก็คงนำเรียนความก้าวหน้าในการพัฒนาวัคซีนของประเทศไทยนะครับ
ถึงแม้ในขณะนี้การพัฒนาของเราจะดำเนินการไปตามขั้นตอน
อาจจะยังไม่ทันหลายประเทศ อย่างเช่นประเทศจีนที่เขาทำมาก่อนล่วงหน้า
แต่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่เราต้องพยายามพัฒนา และก็หวังว่าจะได้ประสบความสำเร็จต่อไป
เท่าที่ได้สอบถามดูหลังจากนี้ก็จะมีการทดสอบการฉีดวัคซีนนี้ในหลายๆรูปแบบในสัตว์ทดลอง
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอันหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะเป็นข่าวเล็กๆ แต่ก็เป็นความสำเร็จในก้าวเล็กๆ
แล้วก็อนาคตผมก็ไม่ก็เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถพัฒนาวัคซีนให้ประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำคัญอันหนึ่งที่ทางคนไทยมีศักยภาพในการทำครับขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณครับก็มีทั้งเรื่องของการตรวจผลแลบแล้ว
ตรวจพร้อมกันเนี่ยที่ผลเป็นลบเนี่ย จะต้องไปตรวจซ้ำอะไรไหมครับ ครับ นำเรียนว่าการตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ
เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อันหนึ่งที่คุณหมอใช้ในการวินิจฉัยโรคผู้ป่วย ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยไปโรงพยาบาลนะครับ
เวลาไปโรงพยาบาลคุณหมอก็จะซักประวัติตรวจร่างกาย ฟังเสียงหัวใจ ฟังเสียงปอด แล้วก็จะส่งการตรวจท้องบริการ
เพราะฉะนั้นต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน แลบนี่เป็นข้อมูลประเภทหนึ่งเท่านั้นนะครับ
เพราะฉะนั้น อันที่หนึ่งก็คือใช้สำหรับการวินิจฉัยรักษาโรคนะครับ อันที่สองก็คือใช้ในการสอบสวนควบคุมโรค
ทางนักระบาดวิทยาเขาจะต้องนำข้อมูลทางระบาดวิทยาในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงเป็นกลุ่มไหนอย่างไร
รวมทั้งเอาผลการตรวจเนี่ยเอาไปรวบรวมกันนะครับ จากนั้นเขาก็จะพิจารณาว่าแต่ละคนเนี่ยจะวินิจฉัยอย่างไร
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะว่าทั้งคุณหมอแล้วก็นักระบาดวิทยาที่ทำการสอบสวนโรคในพื้นที่ก็คงเอาข้อมูลทั้งหมดมารวบรวมดู
แล้วก็ดูว่าผลแลบแต่ละคนเป็นยังไง แล้วก็จะมีมาตรการในการดำเนินการต่อไปนะครับ
เพราะว่าหลังจากวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้วันพุธ
สี่วันที่ผ่านไปเนี่ยถ้าคนไหนที่มีอาการป่วยก็คงจะตรวจเจอเชื้อนะครับนะ
หรือว่าคนไหนที่ยังสบายดีอันนี้คุณหมอก็จะดูเป็นรายๆไปครับผม